ทีนี้มาดูเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันหน่อยนะคะ
บุญยังกับจตุรงค์เนี่ยเขาเป็นคนงานก่อสร้างแล้วก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกันนี่แหละค่ะ
กินข้าวหม้อเดียวกันเช่าห้องอยู่ด้วยกัน
อยู่มาวันหนึ่งค่ะนั่งกินเหล้าด้วยกัน
ปรากฏว่าจตุรงค์เนี่ยเอ๊ะสงสัยว่าเงินที่ตัวเองเก็บไว้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันหายไปไหน
โทษว่าบุญยังเอาไปสุดท้ายบุญยังบอกไม่ได้เอาไปทะเลาะกันค่ะ
จตุรงแกทำไงคะแกเตะเสยคางบุญยังตายค่ะที่เลยนะคะ
ที่สุดแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจสพแหลมชะบังต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นห้องแถวสองชั้น
ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้ตายก็คือนายบุญยังอวนศรีอายุสามสิบเก้าปี
พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดบุรีรำนะคะ
มาเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนห้องนี้แหละค่ะ
สภาพศพคือนอนหงายอยู่บนที่นอนไม่สวมเสื้อ
ที่บริเวณปากจมูกมีเลือดไหลออกมา
ใบหน้าใต้คางก็มีรอยเขียวช้ำด้วย
ในห้องนอนยังไปพบขวดสุรากับข้าวที่ยังกินไม่หมด

ผู้ก่อเหตุก็คือเพื่อนของผู้ตายนั่นแหละ
นายจตุรงพลพัฒน์อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ

จตุรงค์บอกว่าทั้งคู่ทำงานที่เดียวกัน
อาศัยอยู่ในห้องเช่าห้องนี้แหละห้องเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มกินด้วยกันกินเหล้าด้วยกัน

เอ๊ะเงินสดที่เก็บไว้หมื่นบาทในห้องเนี่ยมันหายไปไหน
จตุรนเข้าใจว่าบุญยังผู้ตายเอาไป
จากนั้นก็เลยมีปากเสียงกันค่ะ
เถียงกันไปโต้เถียงกันมา

ตบไปที่หน้าของนายบุญยังหลายต่อหลายครั้ง

จนกระทั่งบุญยังแน่นิ่งไปบนที่นอนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนก่อเหตุคือ
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ส่วนเรื่องเงินหนึ่งหมื่นบาทที่เป็นต้นเหตุของปัญหา
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าเอ๊ะใครเอาไปกันแน่

ใช่เตะเสยคางจุดตายเลยนะคะ ค่ะ